ไทยรัฐนิวส์โชว์ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์สาเหตุ
ที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีผู้เสียชีวิตถึง สิบแปด คนนะครับ
กับเหตุการณ์รถทัวร์ที่ พลัดตกจากเขาพลึงในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ความลึกก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรด้วยกันครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เกิดความสูญเสีย

ณขณะนี้ความคืบหน้าทางคดีก็อยู่ระหว่างการติดตามรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับว่าณขณะนี้เอง
ตำรวจบอกว่าคงต้องรอสอบปากคำพนักงานขับรถเพิ่มเติม
ในขณะที่ผู้อำนวยการสำนักความปลอดภัยบนถนนของกรมทางหลวงนั้น
ประเมินเบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากคนขับรถนั้นไม่เชี่ยวชาญในเส้นทาง
ก็เป็นไปได้ ดูภาพนี้ครับคุณผู้ชมครับ
จำลองเหตุการณ์และอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
อุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยพบว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นบริเวณทางหลวง
หมายเลข สิบเอ็ด ครับ กิโลเมตรที่ สามร้อยห้าสิบบวก สามร้อยห้าสิบ ด้วยกันนะครับ
นั่นคือจุดที่เกิดอุบัติเหตุครับ
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
มักจะเรียกกันว่าเขาพลึงนั่นเอง มีระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร
ด้วยกันนะครับ และมีความลาดชัน เกินร้อยละเจ็ดครับ
คุณผู้ชม ดังนั้นชาวบ้านแถบนี้ก็มักจะเรียกนะครับว่า
พื้นที่เหล่านี้พื้นที่บริเวณนี้เป็นโค้ง
มรณะนั่นเองครับ นี่นะครับ ผู้อำนวยการสำนักความปลอดภัย
บนถนนของกรมทางหลวงก็มีการประเมินในเบื้องต้นนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็อาจจะเกิดจากความที่ไม่ชินเส้นทาง
ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันรวมทั้งเรื่องของการลาดชันของพื้นที่
ก็อาจจะมีผลเหมือนกันครับเรามาดูเหตุการณ์ใกล้ๆครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าหากว่าเราเข้าไปดูเหตุการณ์ย้อนจำลองให้คุณผู้ชมเห็นกันนะครับ
ว่าวิเคราะห์สาเหตุนั้นจะเกิดได้จากอะไรบ้าง
ที่ผ่านมาเนี่ยจุดเสี่ยงบริเวณดังกล่าวทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดพยายามแก้ไขมาโดยตลอดนะครับ
นี่คือคำให้การของคุณสุจินต์มั่งนิมิตผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยของกรมทางหลวง
โดยมีหินโม่ปูนซีเมนและปูนซีเมนขาวเป็นส่วนผสม
เพื่อเพิ่มความฝืดให้กับผิวถนนช่วยให้ผิวถนนระบายน้ำออกอย่างรวดเร็ว
ลดการไหลลื่นระหว่างผิวถนนกับล้อรถยนต์ให้มีความฝืดมากยิ่งขึ้น
และยังติดตั้งเสาไฟฟ้ารายทางอีก ห้าสิบห้า ต้น เพิ่มแสงสว่างให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนบนทางหลวงเขาพลึง
พร้อมกับมีป้ายเตือน ป้ายบังคับ ป้ายจำกัดความเร็ว และป้ายสะท้อนแสง
แต่หากให้วิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถบขสเก้าเก้าเก้าเกิดเหตุเสียหลักตกเขาพลึงลึกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยนะครับ
ขับรถ และอาจใช้ความเร็วที่ไม่เหมาะสมกับทาง หรือไม่ได้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับการจะใช้รถใช้ถนนนะครับ

มักจะใช้ระบบแบบเบรกลมนั่นเองนะครับ
ซึ่งเบรกลมนี้จะใช้ในพื้นที่ที่มีความลาดชัน
เกินร้อยละเจ็ดในระยะทางความยาวไม่เกิน สาม กิโลเมตร
ถ้าหากว่าเกิน สาม กิโลเมตรไปแล้วเนี่ย
จะเกิดปัญหาคือเบรกแตกนั่นเอง
ซึ่งระยะทางที่เรารายงานไปเบื้องต้นนี้นะครับ

มีความยาวประมาณสักสี่กิโลเมตรด้วยกัน

ก็ไปตรงกันกับสถิติที่มีการเก็บรวบรวมเอาไว้

กับพื้นที่ที่มีความลาดชันเกินร้อยละเจ็ดระยะทาง
ส่วนใหญ่ที่จะเกิดก็ตั้งแต่ สอง กิโลเมตรขึ้นไป
ก็จะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับ

นี่เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้น
ก็เท่านั้นคงต้องรอติดตามข้อมูล

และถ้าหากว่ามีความคืบหน้าทางคดีของเหตุการณ์นี้
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันต่อไปนะครับ